เมื่อวานนี้ตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้สนที่กำลังกันกับทางด้านของปปง.
ขยายผลไปยึดทรัพย์เครือข่ายพนันออนไลน์ของเสียโป้โป้อานนท์
เมื่อวานไปตรวจถึงสี่จุดด้วยการยึดทรัพย์ได้มูลค่าประมาณสักห้าสิบล้านบาทได้
จุดแรกเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูก่อนจากการที่จับกลุ่มได้เนี่ยนะเมื่อวานเนี่ยตำรวจเขาก็นำกำลังไปที่บริษัทวีกู๊ดอานนท์จำกัด
เป็นบริษัทประกอบธุรกิจเรื่องของเครื่องสำอางครับอยู่ย่านถนน สาราธรรมศพแขวงสาราธรรมศพเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร
ซึ่งโฉนดที่ดินที่ซื้อเนี่ยเป็นชื่อของแม่เสียโป้คือนางบานเย็นชาญนาราปัจจุบันเนี่ยยังคงหลบหนีอยู่นะครับ
สมุดบัญชีเป็นเช็คธนาคารสองเล่มแล้วก็เอกสารเกี่ยวกับเรื่องของธุรกรรมทั้งหมดหกสิบหกแผ่นด้วยกันนะฮะ
แล้วจุดที่สองที่ไปเนี่ยเป็นบ้านหรูมูลค่าสี่สิบสามล้านบาทครับย่านปิ่นเกล้าถนนราชพฤกษ์
อยู่ในซอยเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะแขวงบางระมาดเขตตลิ่งชันกรุงเทพนะฮะโดยโฉนดบ้านหลังนี้ก็เป็นชื่อของนางบานเย็น
เป็นแม่ของเสียโป้เช่นเดียวกันเพิ่งซื้อมาเมื่อเดือนที่แล้วครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
ทีนี้จุดที่สามที่ไปตรวจต่อเป็นห้องชุดครับห้องชุดอยู่ที่บริเวณย่านห้วยขวาง
มีพยานผู้รับทราบหมายค้นซึ่งพยานคนนี้เป็นบุคคลใกล้ชิดสนิทกันกับแม่เสียโป้
ผลการตรวจเนี่ยฮะก็ไปพบรถเก๋งเป็นเบนท์ด้วยนะฮะป้ายแดงหนึ่งคันราคาสี่ล้านกว่าบาทนะฮะ
แล้วก็พบว่ามีความเชื่อมโยงกับแม่ของเสียโป้ด้วยในส่วนของผู้ครอบครองรถคันนี้นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยไปต่อจุดที่สี่คุณผู้ชมจุดที่สี่เนี่ยก็เป็นห้องชุดเหมือนกัน
อยู่ย่านลาดพร้าวนะฮะซื้อในชื่อของพี่ชายเสียโป้อืมผลการตรวจที่นี่นะฮะ
มีกระเป๋าแบรนดเนมสิบห้าใบรองเท้าแบรนดเนมสี่คู่เงินสดอีกหมื่นกว่าบาท
สมุดบัญชีธนาคารอีกหนึ่งเล่มแล้วก็ทรัพย์สินอีกหลายรายการนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยทรัพย์สินทั้งหมดจะถูกรวบรวมไปอยู่ที่ปปง
ดำเนินการตามกฎหมายฟอกเงินจนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าทรัพย์สินนี้เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้อง
กับการที่เอาเงินจากเครือข่ายพนันออนไลน์ของเสียโป้มาหรือเปล่านะฮะถ้าไม่เกี่ยวข้องก็จะถอนอายัดแล้วก็คืนให้ต่อไป
แต่ถ้าเกิดว่าเกี่ยวข้องก็ต้องอายัดทั้งหมดเอาไว้แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อันนี้เป็นการตรวจค้นเมื่อวานนี้ตอนบ่ายสองโมงเป็นการขยายผลจากการจับกลุ่มเสียโป้นะครับ